แม้ว่าพายุตอนนี้จะพัดผ่านพ้นไปแล้วก็จริง
แต่เรื่องของน้ำท่วมน้ำขังมันยังมีอยู่นะคะ
เตือนเด็กเลยเพราะว่ามันมีเหตุสลดเกิดขึ้น
น้องนักเรียนมสามที่บุรีรำพอดีว่าน้ำมันท่วม

เซลฟี่เล่นน้องเล่นน้ำกันปรากฏมีน้องคนหนึ่ง
กระโดดลงไปในน้ำที่มันท่วมขังในนา
แล้วจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน

ขยับหน่อยค่ะ ไปดี

เจ้าหน้าที่นำร่างไร้ลมหายใจของลูกขึ้นมานะคะ
นี่คือคุณแม่ของน้องวุฒิพัฒน์ใยพวงหรือน้องโอมวัยสิบห้าปีค่ะ
น้องเพิ่งจะเรียนชั้นมสามเองนะคะ
แม่เนี่ยพยายามตะโกนเรียกแต่ชื่อน้อง

เพื่อนที่มาด้วยกันทำได้แค่ร้องไห้แตะรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพราะว่าช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้อีกแล้วนะคะ
เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นตรงที่ว่าน้องโอมกับเพื่อนเนี่ย
ถ่ายรูปเซลฟี่เล่นน้ำกันที่ท้ายหมู่บ้านสวนนอก
ที่ตำบลสนวนหมู่บ้านสนวนนอกนะคะในอำเภอห้วยราช
ตรงนั้นเป็นถนนเชื่อมระหว่างบ้านสนวนนอกกับบ้านพลวงน้อย
ตรงนั้นมีน้ำหลากท่วมถนนสูงประมาณแค่ยี่สิบเซนติเมตรนี่แหละ
ระยะทางห้าสิบเมตรตอนแรกก็แค่ถ่ายรูปเล่นกันสนุกสนุก
แต่ปรากฏว่าน้องโอมกระโดดลงไปตรงส่วนที่เป็นนาข้าว
แล้วก็คลองริมทุ่งนาตรงนั้นเป็นน้ำลึกค่ะ
น้องกระโดดลงไปปุ๊บน้องจมปั๊บเลยนะคะ
เพื่อนพยายามจะกระโดดลงไปช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ทันจริง
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยหาร่างกันอยู่ครึ่งชั่วโมงนี่ค่ะ
ก็เจอน้องลอยมาแบบนี้เลยนะคะครอบครัวก็ทำได้แค่ทำใจจริงอะค่ะ
หนึ่งในกลุ่มเด็กที่ไปเล่นน้ำด้วยกันนะคะเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสามปีบอกว่า
โรงเรียนเขาประชุมให้นักเรียนกลับบ้านครึ่งวันได้ก็เลยตัดสินใจชวนกันมาเล่นน้ำถ่ายรูป
เพราะจุดตรงนี้เนี่ยมันสวยแล้วก็พากันลงเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน
แต่ก็ตกใจไม่คิดเลยว่าโอมจะกระโดดลงไปตรงจุดที่เป็นน้ำลึกและจมหายไปค่ะ
ได้คุยกับคุณยายนะคะคุณยายของน้องโอมคุณยายสำรานวัยหกสิบเจ็ดปีค่ะ
คุณยายบอกแบบ แทบจะสิ้นสติเลยบอกเตือนหลานตลอดเตือนแล้วเตือนจริง
อย่าไปใกล้น้ำนะลูกอย่าไปเล่นน้ำนะลูกมันอันตราย
ก็ไม่คิดเลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วน้ำก็พรากหลานไปจริงๆ เตือนว่าอย่ามาเมื่อเช้าก็เตือนไอ้คนหนึ่งว่าอย่าไปเล่นน้ำเนอะอย่าไปเล่นน้ำน้ำมันเยอะ มันไม่ฟังมั้งมันมาเรียนทำไมมันมาเล่นน้ำได้ ครับ